สองข่าวแรกผมก้มไปดูคุณผู้ชมบอกดูข่าว
แล้วใจสั่นจะพักอารมณ์ลงมานิดนึง
มาดูข่าวของวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของพืชกระท่อมครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้กระทรวงยุติธรรมปลดล็อกพืชกระท่อมให้พ้นบัญชียาเสพติดแล้วนะครับ
ครอบครองได้ซื้อขายได้แล้วก็ยังมีการปล่อยตัวนักโทษนะครับ
ในคดีที่เกี่ยวกับกระท่อม หนึ่งพันสามสิบแปด คนด้วย
วันนี้ที่รัฐสภาครับคุณผู้ชมครับ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
แถลงข่าวปลดล็อกครับให้กระท่อมไม่เป็นยาเสพติดให้โทษ
หลังมีผลบังคับใช้พรบยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้า
วันนี้เป็นวันแรกครับโดยให้ประชาชนสามารถปลูกพืชกระท่อม
ได้อย่างเสรีหรือจะบริโภคก็สามารถทำได้
ส่วนกรณีการเทียบสัดส่วนหรือเรียกง่ายว่าสี่คูณร้อย
ยังผิดกฎหมายอยู่นะครับอันนี้ยังผิดกฎหมายอยู่นะฮะ
สามารถครอบครองซื้อขายนำมาบดเคี้ยวได้ครับ
แล้วก็ปลูกได้นอกจากนี้ยังขยายไปถึง
การส่งขายเป็นพาณิชยกรรมอุตสาหกรรม
โดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ยังมีข้อห้ามคือ
ห้ามขายให้แก่เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับ
ห้ามขายในโรงเรียนวัดส่วนประเภทธุรกิจการส่งออก
หรือนำเข้านั้นจะต้องขออนุญาตครับ
คุณผู้ชมครับผู้ที่ถูกดำเนินคดีอยู่ในเรือนจำ
จำนวน หนึ่งพันสามสิบแปด คนนั้นจะได้รับการปล่อยตัวนะครับ
รวมถึงในชั้นตำรวจชั้นอายการอีกประมาณหนึ่งหมื่นคน
จะถือว่าพวกเขาไม่เคยกระทำความผิดครับ
ขณะที่ชาวบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
คุณผู้ชมครับพกมาเลยวันนี้ใช่ไหมวันนี้ดีเดย์นี่ฮะ
ใส่ถุงพลาสติกมาเลยคุณพระราพรนะครับ
กฎหมายแล้วนี่ใช่ไหม คะ ฮะ เอาใบกระท่อมออกมารูดกินโชว์อย่างไม่ผิดกฎหมายแล้ว
เป็นการฉลองที่รัฐมนตรีเขาปลดล็อกให้ถูกกฎหมาย
สร้างความดีใจ ให้กับนี่ฮะโอ้โหคุณลุงนะครับนี่นี่นี่
เคี้ยวงับงับงับเลยนะฮะ นี่นะครับคือนายเลอพันธ์ชนะวิทย์กับ

ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าแถวนั้นเขาเรียกว่าคอคอกระท่อมเลย

วันนี้สามารถพกมาเคี้ยวกินได้อย่างเปิดเผย
ไม่ต้องหลบซ่อนเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ

ผมก็เคยได้ยินคนที่เขาทำไร่ทำนา
เขาบอกว่าเนี่ยก่อนออกไปทำนาเนี่ย
เด็ดจากต้นเลยแล้วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโอ๊ยมันมีกำลังดีจัง
ที่ฉันก็เพิ่งเคยเห็นใบกระท่อมนะคะเนี่ย
นี่แหละครับคือสรรพคุณมันก็เป็นแบบนี้
และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าแก้ไข้หวัดได้ด้วย
เขาบอกว่าต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ปลดล็อกพืชกระท่อมนะครับ
ขณะที่ราคาพืชกระท่อมนะครับแหมพอวันนี้ปั๊บนะ
เดิมสามร้อยวันนี้พุ่งไปห้าร้อยบาทต่อกิโลกรัมเลยฮะ ค่ะ

คือคือเราไปแต่เราไปทำหน้าเลี้ยงวัวอย่างไรคือ เรา
มันต้นเราไม่เหนื่อยไหมขนาดนี้กินสม

แต่นี่กินข้าวว่าเช้าเราไปกินข้าววันเตียง

แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องเมื่อว่าเวลาพกมากินก็ต้องแอบแอบซ่อนๆนะนะ ครับ
คือมันมันมันมันมันอันตราย